ที่บุรีรำนะครับสพสตึกไปจับพระนะฮะ
จับถึงในวัดเลยนะครับเป็นหลวงตาแล้วนะครับ
พระทองมาหรือหลวงตาจ่อยอายุหกสิบสามปี
นี่มาบวชอยู่ที่วัดสัทธาวนารามที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีลำ
แต่ทีนี้หลวงตาจ่อยแกเนี่ยแกเคยก่อคดีเอาไว้แล้ว
คดีนี่คือข่มขืนลูกสาวตัวเองนะฮะในพื้นที่ร้อยเอ็ด
แล้วก็หนีมาบวชอยู่ที่บุรีรำนะครับทุกผู้ชมครับ
ถูกจับศึกเรียบร้อยนะฮะเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลจังหวัดร้อยเอ็ด
คดีข่มขืนลูกสาวตัวเองแล้วก็หนีมาบวชที่นี่
มาบวชหนีคดีอยู่ อดีตพระทองมามีหมายจับของศาลจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
ข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นโดยขู่เข็นด้วยประการใด
โดยใช้กำลังประทุษร้าย แล้วก็ข้อหาทำอนาจารย์แก่บุคคลอายุกว่า สิบห้า ปี
โดยขู่เข็นด้วยประการใดโดยใช้กำลังประทุษร้าย
โดยบุคคลนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้เป็นการกระทำแก่ผู้สืบสันดาน
นี่นะฮะนำหมายสารไปแจ้งข้อกล่าวหาแล้วก็ ให้ หลวงพ่อที่วัดท่านจับศึกให้เลยนะครับทุกผู้ชมครับ
แล้วก็คุมตัวไปดำเนินคดีซึ่ง นายทองมาเนี่ย สารภาพว่าก่อเหตุกับลูกสาวของตัวเองแบบนี้จริง
รักษาการเจ้าอาวาสบอกว่าก่อนเข้าพรรษานี้นายทองมามาขอบวช ตรวจสอบประวัติเบื้องต้น
พบว่ามีญาติอยู่ในหมู่บ้านก็บวชให้นะ คือบวชเนรให้ก่อนนะสองสัปดาห์
หลังจากนั้นก็ตามขั้นตอนก็บวชพระให้ตามเจตนารมณ์ของผู้บวชซึ่งไม่รู้มาก่อนว่าไปก่อเหตุอะไรมา
คือทางรักษาการเจ้าวาดมารู้อีกทีก็คือตอนที่ตำรวจมาแล้วก็เอาหมายสารมาแสดง
จากนั้นทางตำรวจก็มารับตัวไปดำเนินคดีนะฮะทางสพสตึกจับได้แล้วก็สพอาจสามารถที่ร้อยเอ็ดเนี่ย
รับไปดำเนินคดีต่อคดีอยู่ที่นั่นนะครับ คดีนี้เกิดขึ้นตั้งแต่เมษายนที่ผ่านมานะครับ
ผู้ใหญ่บ้านพาหญิงสาวผู้เสียหายอายุยี่สิบเอ็ดปีไปแจ้งความกับตำรวจ บอกว่าถูกพ่อแท้ๆก็คือนายทองมาเนี่ยข่มขืนนะ
คือชาวบ้านเขาก็ทนไม่ไหวกับพฤติกรรม ก็เลยพาหญิงสาวผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความให้
ส่วนตัวนายทองมาเนี่ย พอรู้ว่าชาวบ้านพาลูกสาวไปแจ้งความก็หนีออกจากหมู่บ้านไปเลย นะ
สุดท้ายเนี่ยแอบไปบวชอยู่นู่นเลยฮะก่อเหตุที่ร้อยเอ็ดไปบวชอยู่ที่บุรีรำครับค่ะ